แต่ทีนี้มีกลุ่มคนที่เขาบอกเขาเคยรู้จัก

ดูใครตายดู ทำไม ทำไม
พอแล้วนิกนิกพอ นิกพอ นิกพอ

เอาหินไหมเอาหินไหม
ที่พูดไปไม่ได้เกินจริงเลยที่บอกจะเอาให้ตายเนี่ยคุณผู้ชมฮะ

คอ แล้วดูตอนท้ายเมื่อกี้เห็นไหมพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ตฮะ

ต้องฟรีสภาพจริงคุณผู้ชมไม่สนับสนุนเรื่องความรุนแรง

คนที่โดนทำร้ายเนี่ยชื่อว่าธีรศักดิ์ฉายลิ่มหรือว่าแว่นอายุยี่สิบหกปี

โดนลุมโดนล้อมอยู่แบบนี้ครับ
มีคนพยายามห้ามแล้วนะแต่กลุ่มผู้ก่อเหตุก็ไม่หยุดครับ
เหตุเกิดในพื้นที่ตำบลเจ็ดริ้วอำเภอบ้านแพ้วที่สมุทรสาคร
วันเสาร์ที่ผ่านมาสักสามทุ่ม
ครอบครัวคนเจ็บคือคือครอบครัวของแว่นเนี่ยนะไปแจ้งความไว้แล้วที่สพบ้านแพ้ว
ต่อมาทีมข่าวได้คุยกับในแว่นหรือว่าธีรศักดิ์ครับ
ซึ่งตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลโอ้โหสะบักสะบอม
เบ้าตายังเขียวช้ำอยู่เลยคุณผู้ชมดูไกลยังเห็น

ผลเอ็กซ์เรย์พบว่ามีเลือดซึมในสมองด้วย
อันนี้น่าห่วง ก็มีความเป็นไปได้แหละเพราะโดนขนาดนั้น
แพทย์ต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดเลยครับ
แว่นธีรศักดิ์เล่าให้ฟังว่าคืนเกิดเหตุนะพี่
ผมไปดื่มกับเพื่อนแล้วก็มาโดนรุมทำร้าย
แล้วไอ้ฝั่งที่ทำผมเนี่ยผมผมรู้จักนะ
คาดว่าปมเหตุมันอาจ จะมาจากเรื่อง เก่า มึงก็ต้องตาย
ผมเคยไปทวงล้อมอเตอร์ไซค์จากกลุ่มนั้น

ผมเคยพูดไปว่าถ้าไม่ได้ล้อก็ขอเป็นเงินคืนก็ยังดี
แต่เนี่ยมาทำผมแบบนี้เอาซะปางตายเลย
พอแล้วนิกนิกพอ นิกพอ
กินเหล้ากับเพื่อนครับแล้วเหมือนกับว่าพอเวลากินเสร็จ
ก็กลับมาแล้วหลังจากนั้นก็หลังจากนั้นทางนู้นเขาก็
อันนี้ลุมไอ้นี่ผมครับ
กลุ่มนี้เคยเคยรู้จักกันมาก่อนไหม

คือเหมือนกับว่ารู้จักกันแค่คร่าว
อันนี้ครับรู้จักกันแค่รู้จักกันเฉยครับ
ใจใจผมผมคิดว่าน่าจะเหมือนกับว่าคงจะมีเรื่องเก่าด้วยแหละครับ

ไอ้ผมเองผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ต่อมานักข่าวเลยไปยังบ้านของผู้ก่อเหตุครับ
ก็เป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
แต่ก็ไม่ได้เจอตัวนะคาดว่าน่าจะหลบหนีออกพื้นที่ไปแล้ว
เจอแค่รถมอเตอร์ไซค์สีชมพูครับ
เป็นของคันที่ใช้ก่อเหตุเลยวันนั้น

จริงกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมากันทั้งหมดสี่คนนะ
ก็คือสามคนที่รุมทำร้ายในแว่นกับอีกหนึ่งคน
เป็นแฟนสาวของนายนิก
ในนี้ก็คือหนึ่งในคนก่อเหตุนี่แหละ
ผู้หญิงเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปพี่เบิร์ต
พอทีมข่าวโทรคุยกับนายบอยหนึ่งในผู้ก่อเหตุ

พาพวกไปกระทืบไอ้แว่นธีรศักดิ์จริง
แต่อ้างว่าก็ฝั่งไอ้แว่นมาหาเรื่องก่อน
ปมเหตุในเรื่องเดียวกันอันนี้พูดตรงกันก็คือเรื่อง
ถ่วงล้อรถมอเตอร์ไซค์ครับ
อ่าไอ้ที่ทะเลาะกันเรื่องล้อเหรอ อ่าล้อที่ลวดเปล่าไม่ล้อแม็ก นี่ครับก็น่าจะเป็นเรื่องล้อมอเตอร์ไซค์นี่แหละนะเบื้องต้นตำรวจรู้ตัว คนก่อเหตุทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวรอรอเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปครับ